คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเหตุเพลิงไหม้ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
เจ็ดชีวิตภายในบ้านโอ้โหกำลังหลับอยู่ดีเนี่ย

ใช่เพราะว่าตำรวจตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
นี่ค่ะแล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่คือตอนประมาณตีสามเลยนะคะที่ไฟไหม้บ้าน
โดยช่วงตีสามที่ผ่านมาเนี่ย
ไฟก็ไหม้บ้านหลังที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่ หนึ่งสามหกทับสองนะคะ
อยู่หลังวัดศรีประชารามที่หมู่แปดตำบลบางนาง
ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้ตำรวจสพพานทองก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
ต้องประสานรถดับเพลิงเข้าไปสี่คันเพื่อไปช่วยเหลือนะคะ
ในจุดที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว
ชั้นเดียวครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ
ดูไฟสิโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะ
แล้วเจ็ดชีวิตอยู่ในบ้านมีผู้ใหญ่ห้าคน
มีเด็กสองคนทุกคนต้องพากันวิ่งหนีตายออกมา
ซึ่งก็โชคดีนะคะที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำดับไฟประมาณหนึ่งชั่วโมง
ไฟถึงจะดับนะคะทั้งบ้านเนี่ยบ้านทั้งหลังเลย
คุณผู้ชมดูสภาพสิคะเสียหายจากการถูกไฟไหม้
โดยคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะก็คือนางพรพันธ์สินทรัพย
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย หลับอยู่ได้ยินเสียงเลย
ตำรวจตะโกนเรียกไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วก็มีกลิ่นควันไฟเนี่ยโอ้โหคละคลุ้งอยู่ในบ้าน
ทีนี้ตัวคุณพรพันธ์ก็ต้องพาอีกหกชีวิตที่เหลือในบ้าน
เด็กสองคนด้วยเนี่ยนะคะออกมาแล้วสาเหตุเกิดจากอะไร
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพรพันธ์คนที่อยู่ในบ้านหน่อยค่ะ
ตอนเกิดเหตุนั้น หลับอยู่ป่ะครับ
หลับค่ะพี่ตำรวจมาเรียก

ฟันค่ะได้กลิ่นฟันก็เลยออกมาเรียก แล้ว
เบื้องต้นคาดว่าเป็นอะไรถึง
ไหม้ จากในครัวค่ะไม่แน่ใจว่าไฟฟ้ามันรัดหรือเปล่า
ในครัวข้างหลังบ้านนะคะ

เพราะว่าจุดในครัวที่เป็นจุดเริ่มต้นของไฟ
เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ